โอ้โหนั่นแม่ครึ้มมาแล้ว มันเป็นการซ้ำเติมกันจริงเลย
ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีเพราะโควิดแล้วยังมาเจอฝนแบบนี้โอ้โหกลุ้มจริง
รุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ใครที่จะไปท่องเที่ยวใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือว่าทำการเกษตรเตรียมใจไว้หน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตกลงมาหน่อยค่ะ

ตรวจสอบสภาพอากาศกันโดยรวมจนไปถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสาน
ตอนเช้าอากาศหนาวมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าผ่าค่ะ
ยอดดอยยอดภูยังอากาศหนาวเย็น
อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศานะคะ

มีฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตก
คลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะ
เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
สำหรับชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ฝนตกร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง